องกันหน่อยนะครับเรื่องของเด็กจมน้ำ
คือเขาบอกอุบัติเหตุจมน้ำมันเกิดขึ้นได้ทุกที่

ที่เราเห็นว่าอาจจะมีแค่ถังน้ำหรือกระมังน้ำเท่านั้นเอง
แต่เด็กเล็กอาจจะจมในถังและกระมังนั่นแหละครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่คุณแม่คนหนึ่งอุ้มหนูน้อย
วัยขวบเศษออกมาร้องขอให้ชาวบ้านช่วย

ลูกฉันจมน้ำร้องไห้ตะโกนใหญ่เลย
เพื่อนบ้านต้องเรียกสติกลับมา
บอกเราต้องรีบช่วยแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัย
พอดีโชคดีครับมีกู้ภัยอยู่แถวนั้นพอดี
ก็มาช่วยหนูน้อยแต่ดูสิฮะ
ขณะที่กู้ภัยช่วยช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ

พื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งทีมอาสากู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยู
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กหญิงตัวน้อยวัยหนึ่งขวบครึ่ง
ปั๊มนานกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากเด็กจมน้ำหมดสติอาการสาหัส
ขณะที่แม่ของเด็กทำอะไรไม่ถูกร่ำไห้แทบจะขาดใจเลย
นี่แหละครับคุณดูถังและกระมังนี้นะ
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เด็กจมอยู่ในน้ำ

แต่ว่าเด็กเขาหัวปักลงไปถังสักประมาณหกสิบเซน

ด้านของตำรวจภูทรคลองหลวงตรวจสอบห้องพักที่เกิดเหตุ

ในห้องน้ำมีถังน้ำพลาสติกสีน้ำเงินความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร
ถูกเปิดน้ำไว้จนเต็มถัง
แล้วก็มีของเล่นอยู่บ้างในถังน้ำนั้น
ข้างกันก็มีกระมังพลาสติกอีกสองใบวางอยู่นะครับ

จากการสอบถามผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวปุญยิสาวัยสามสิบปี
ผู้เป็นแม่บอกว่าตัวเธอเองนั้นเผลอหลับไป
ขึ้นมาก็พบว่าลูกสาวจมน้ำอยู่ในถังน้ำนั่นแหละครับ
โดยหัวทิ้มลงไปในถังน้ำ
ซึ่งคาดว่าก่อนเกิดเหตุคือลูกสาวน่าจะเล่นน้ำ

เอาของเล่นมาเล่นกันเล่นตักน้ำกันอยู่ในห้องน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็น่าจะพลาดท่าจมลงไปในถังน้ำหัวทิ้มลงไปแบบนี้ผู้เป็นแม่บอกนะครับว่า
ยายของเด็ก จะช่วยเลี้ยงดูเด็ก แต่พอดีคุณยายเดินทางกลับต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ทีนี้ก็ไม่มีใครช่วยดูแลเด็ก
แม่ก็ปล่อยให้เด็กเล่นน้ำกันไปก่อนแล้วแม่ก็เผลอหลับไปนะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงผู้เป็นแม่
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าลูกจมน้ำลูกจมน้ำทุกคนในอาคารเนี่ยรีบวิ่งมาช่วยกันตอนแรกนะแม่เนี่ยนั่งอุ้มลูกสาวร้องไห้อยู่หน้าห้องทำอะไรไม่ถูกครับ
เพื่อนบ้านก็เลยเรียกสติผู้เป็นแม่แล้วก็ให้รีบอุ้มเด็กออกไปหารถเพื่อที่จะไปโรงพยาบาล
แต่โชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิอยู่แถวนั้นพอดี
ก็เลยช่วยกันตรงนี้แหละครับแล้วก็รีบนำตัวเด็ก
ส่งโรงพยาบาลตอนนี้ยังอาการสาหัสอยู่นะครับก็